เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการค่ะตอนนี้ก๋วยจับยวนร้อนก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
นักเล่าเส้นตัวพ่อก็พร้อมชิมแล้วเช่นกันคุณผู้ชมกลับมาที่หน้าจอกันหรือยังคะ
มาช้าอดฟินไปพร้อมกับเฮียน็อตไม่รู้ด้วย
เอาละครับพร้อมชิมนะครับสำหรับจับยวนร้านแม่พลอยนะครับผมนี่เลย
นี่คือเส้นแล้วก็อุบลเนอะครับนำเข้ามาจากต้นตำรับเขาเลย
เส้นนุ่มมากเลยครับแล้วพอเก็บเข้าไปเนี่ย
สัมผัสแรกมันได้กลิ่นหอมของพริกไทยมาก่อนเลยครับเออแล้วก็พอ
เคี้ยวตัวหมูยอก็มีกลิ่นพริกไทยดำตามเข้ามาอีก รวมรวมแล้วรสชาติแบบ ครับผม
หอม ละมุนละมัยนี่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับปกติก็ใส่อะไรเพิ่ม
ต้องปรุงอะไรไหม ถ้าส่วนมากใส่กันถ้าคนใส่คือใส่แต่พริกครับ ใช่ครับ ครับ ใส่แต่พริกอย่างเดียวเลย สำหรับคนที่ชอบทานเผ็ด เพราะงี้มีความหอมความ
อยู่แล้วนะครับผมนอกเหนือจากเมนูจับยวนแล้วเนี่ยทางร้านมีเมนูอะไรแนะนำ นี่เลยข้าวคลุกกะปินี่สูตรมาจากไหนเนี่ย ทางที่บ้านคิดเองเลย อ๋อกะปิเรามาผัดเองด้วย อื มีข้าวคลุกกะปิครับ คิดเองครับ ผัดกะปิเอง ใช่ครับ
ถามถึงที่มาที่ไปของทางร้านจับยวนแม่พลอยก่อนเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาห้าปีครับผม ห้าปีจุดเริ่มต้นการเปิดร้านเกิดขึ้นจากอะไร
เกิดจากคุณย่าเป็นกุ๊กเก่าครับ เป็นคนกรุงเทพนี่แหละครับ คุณย่าเป็นคนที่ไหน
คุณย่าเป็นคนกรุงเทพ แต่ทำอาหารอยู่แล้ว ครับ ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกมาเปิดจับยวนล่ะครับ คือคุณพ่อเป็นคนชอบทานอาหารครับ อ่า
อาหารอีสาน แล้วก็เลยลองทำก๋วยจับยวนดูครับ
ก็เลยบอกคุณย่าให้ลองทำก๋วยจับให้กินหน่อย อ่า ได้ครับ
แล้วคุณย่าก็ทำยังไงครับ ก็ปรุงรสชิมกันในครอบครัวเนี่ยครับ
ปรากฏว่า รสชาติออกมาดีครับแล้วก็ให้เพื่อนเพื่อนฝูงๆลองชิม
แล้วเพื่อนว่าไง อ๋อเพื่อนบอกให้เปิดร้านเลย เปิดร้านได้ครับผม
ครับจากนั้นก็มาเปิดร้านครับใครเป็นคนเปิดคุณย่าเปิดหรือคุณพ่อเปิด
คุณพ่อครับ ก๋วยจับยวนครับผม เมนูแรกแรกที่ขายก็คือ
ลูกค้าเป็นไงตอนแรก ตั้งแต่วันแรกแรกเลยเหรอ แน่นครับ ครับผม
ตั้งแต่วันเปิดร้านวันแรก เปิดวันแรกทำไมคนมันถึงเยอะได้ไงอะ
เพราะอะไรอะ ก๋วยจั๊บยวนนี่นะแปลก เป็นเมนูที่แปลกครับ ครับ
ในโชคชัยสี่ไม่มี อ๋อคือในโชคชัยสี่เนี่ยไม่มีก๋วยจับยวนขายเลย ครับ
แล้วพอมีร้านมาเปิดปุ๊บคนก็ตื่นเต้นก็เลยมาลองทานกัน ครับ
ปรากฏว่าอร่อยก็เลยปากต่อปากไปเรื่อย
ปีที่แล้วเพราะว่า อยากให้คนได้ลองชิมครับอย่างกว้างขวาง
ก็คือหมายความว่าอาจจะมาที่ร้านไม่สะดวก ใช่ครับ
ลองโทรมาสั่งดูแล้วเราส่งให้เลยครับทานที่บ้านเลยครับ
จะได้ลองชิมก๋วยจับอร่อยอร่อยบ้างนะครับผมอ่า
เราอยากจะเดินทางมาเองอะร้านตั้งอยู่ที่ไหน

เป็นจันทร์อาทิตย์ที่สองกับจันทร์อาทิตย์ที่สี่ครับ
ก็คือจันทร์ที่สองกับจันทร์ที่สี่ของเดือน

ใครอยากจะมาลองทานก๋วยจับยวนที่แบบว่า
รสชาติเข้มข้นแบบนี้นะครับก็มาได้อยู่โชคชัยสี่ตรงนี้เองนะครับขอบคุณมากครับน้องเพชรครับผม ครับ ขอบคุณครับ แฟนรายการคนไหนอยากลิ้มลองความอร่อยของก๋วยจั๊บยวนจากร้านจับยวนแม่
ก็สามารถสั่งไปฟินกันที่บ้านได้นะคะ ขอย้ำอีกทีว่าโชคชัยสี่ส่งฟรี แต่ถ้าใครอยู่นอกพื้นที่ก็เรียกใช้บร
การจาก ฟู้ดแพนด้า แล้วกันนะจ๊ะ ผ่านไป สอง เมนูยังไม่พอ ขอไปต่อกันแล้วกันนะคะ ซึ่งเราจะไปกันที่ร้านบะหมี่บ้านโป่งเจ๊แดงค่ะ ถ้ามาร้านนี้
บอกเลยว่าได้กินทั้งบะหมี่สูตรเก่าแก่เจ็ดสิบปี
จากบ้านโป่งและหมูแดงหมูกรอบสูตรเก่าแก่กว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียว

เพราะที่ร้านนี้เขาก็ขึ้นชื่อการทำก๋วยเตี๋ยวได้รวดเร็ว
พร้อมส่งในเวลาไม่เกินหนึ่งนาทีอีกด้วย
พูดไปคุณผู้ชมอาจจะแบบยังไม่เห็นภาพเนาะ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ให้เห็นพร้อมกันกับเฮียน็อตเลยดีกว่าจ้า

สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีครับนี่เจ๊แดงเลยนะฮะ
เจ้าของตัวจริงเลยนะฮะร้านบะหมี่บ้านโป่งเจ๊แดง
ก็บอกเป็นการผสมผสานกันระหว่างบะหมี่สูตรโบราณเจ็ดสิบปี
กับหมูแดงหมูกรอบสามสิบปี
มันมารวมกันได้ยังไงผสมผสานกันได้ยังไงทำไมต้องแยกกันอะทำไมไม่เกิดพร้อมกันอะ

แม่ทำบะหมี่หมูแดงเนี่ยทำทีหลัง

บะหมี่นี่ไปได้มาจากว่าไปเหมาร้านอะไปเปิดร้านอาหารเปิดบูธ

แล้วที่วัดบวรเนี่ยเขาทางร้านบะหมี่บ้านโป่งเนี่ยเขาก็ไปเปิดบูธ

เขามาสายไม่มีคนช่วย อ่า
แม่ก็เอาลูกน้องคุณแม่ไปช่วยเขาจัดร้านเสร็จเลย อ่า
เสร็จแล้วก็เขาก็ทำให้เรากินเราก็ทำให้เขากิน
เฮ้ยก๋วยบะหมี่ของเขาอร่อยนี่หว่า

หมูกรอบเราอร่อยดีกว่าก๋วยจั๊บอร่อยดีกว่า

แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวยังไงถ้าหนูช่วยสอนแม่ทำบะหมี่ได้ไหม
เขาบอกได้สิคะแม่เป็นคนใจดี

มันเกิดจากความมีน้ำใจซึ่งกันและกัน

แล้วเป็นไงระหว่างพอเอาบะหมี่เข้ามาขายอะก๋วยจับเราขายดีเหมือนเดิมไหม
ก๋วยจั๊บก็ขายดีในสูตรเจ๊แดง ก๋วยจั๊บขายดี
โป่งก็สูตรของบ้านโป่งเจ๊แดงเหมือนกัน

ส่วนหมูแดงสามสิบปีเอ่อสามสิบปีเนี่ย

ถึงแม้ว่าร้านจะเปิดมานานสูตรเก่าแก่ก็จริง
แต่เราก็ยังมีความทันสมัยด้วยใช่
วันนี้เนี่ยเรื่องของแอปพลิเคชันที่
สั่งได้ค่ะสั่งออนไลน์สั่งอะไรนะไลน์แมน

ฟู้ดแพนด้า สั่งได้ทั้งไลน์แมนและฟู้ดแพนด้า ฟู้ดแพนด้าได้

ไม่นาน ไม่รอนานหนึ่ง

สั่งห่อเดียวเราก็ส่งเท่าไหร่เราก็ส่งหมดเลย
ไม่นานนี่สักสมมุติสั่งสักห้าห่อใช้เวลาทำกี่นาที

ของไปเลย มันเร็วขนาดนั้นขอพิสูจน์ได้ไหม ไปเลยค่ะ
บุกไปหน้าเตาดูว่ามันทำเร็วขนาดนั้นได้อย่างไร

ฟังเจ๊แดงเมาส์มอยก็รู้สึกสนุกแล้วล่ะค่ะ

เราพิสูจน์ยังไงดีคะเฮียน็อตขา
เอาล่ะบุกเข้ามาในส่วนที่ทำอาหารแล้วนะครับผม
เราจะมาดูซิว่าที่เขาคุยโม้เอาไว้
ว่าเขาสามารถทำหนึ่งห่อไม่เกินหนึ่งนาทีจะทำได้ที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ
วันนี้ขอสั่งเมนูเป็นบะหมี่เกี้ยวแห้งหมูแดง หมูกรอบ แดงกรอบ
จับเวลาสามห่อนะ เอาแล้วนะ ห้าวินาทีผ่านไป
เร็วกว่านี้อีกเดี๋ยวจะไม่ทันนะสามห่อนะ
มาครบหนึ่งห่อนะครับหนึ่งห่อนี่ใช้เวลาตอนนี้ไปแล้วทั้งหมดสิบห้าวินาทีนะครับผม
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะแอบลุ้นตามไปด้วยเลยใช่ไหมล่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าภารกิจการทำบะหมี่สามห่อ
น็อตมอบให้ทีมงานบะหมี่บ้านโป่งเจ๊แดงนี้

คาเนชั่น
เส้นเป็นเรื่องครับ แล้ววันนี้นะครับเราสองคนจะทำเมนูเส้นสไตล์เกาหลีครับ
กับเมนูบะหมี่สไปซี่ชีสเกาหลีครับ
ชิเกรุกาจาขอเชิญรับชมได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะทำซอสครับรบกวนพี่น็อตต้มเส้น
ลวกประมาณว่ากึ่งสุกกึ่งดิบซะหน่อย

ตอนนี้ผมผัดหอมใหญ่นะครับกับพริกเขียวอยู่ผมผัดลงไปพร้อมกันนะครับและที่สำคัญคืออย่าใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าถ้ามันไหม้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะรสชาติไม่เหมือนเดิมเราก็ใส่แฮมลงไปผัดเลย โอ้
เยอะเลยเอาละนี่แหละฮะ แล้วเราก็ใส่โคชูจังได้เลยนะฮะ ซอสพริกเกาหลีนี่เอง
แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป น้ำสต๊อกนิดหน่อยนะฮะ ใส่เส้นลงไปผัดได้เลยครับ
ใส่ทุกอย่างหมดแล้วขั้นตอนต่อไปอะไรครับเชฟ เราก็จะใส่นมข้นจืดครับพี่น็อต
เอาล่ะถ้าพูดถึงนมข้นจืดนะครับก็ต้องนี่เลยนมข้นจืดคาเนชั่นนมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
สามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายสไตล์ให้ทุกเมนูรสชาติเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครครับ
วันนี้จะใส่สักเท่าไหร่ดีครับเชฟ วันนี้เราใส่หนึ่งกระป๋องเล็กพอดีครับพี่น็อต
โอ้โหนี่จะบอกเลยครับว่าตอนนี้นะครับนมข้นจืดคาเนชั่นเนี่ยเขามีขนาดใหม่กระป๋องเล็ก
มีฝาเปิดพร้อมใช้สะดวกจริงเลยครับ

ผัดอีกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปใส่กระทะใบใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ชีสตรงกลางพี่น็อต

เสร็จนะครับเชฟ ลองดูซิ โอ้ ลองเปิดดูไหมครับ นี่
หอมมากมากเลย ครับพี่ นี่ งาหน่อย สุดท้ายครับ ต้นหอม ไอ้ยะ โรยงาดำ อือหือ
อร่อยอะไม่น่าเชื่อเลยว่าบะหมี่เกาหลีมันจะเข้ากับชีสเยิ้มได้ดีขนาดนี้นะครับ
ทานแล้วเนี่ยได้ทั้งรสชาติของซอสเผ็ดผสมกับสัมผัสที่นุ่มนวลแล้วก็มีกลิ่นหอมของนมข้นจืดคาเนชั่นเบาๆด้วย
เอาเป็นว่านะแค่มีนมข้นจืดคาเนชั่นติดบ้านเอาไว้เนี่ยทำเมนูอะไรก็อร่อยครับ
ใช่ครับรับรองนะครับถ้าไปทำตามเนี่ยโอป้าที่บ้านเนี่ยนะต้องหลงรักแน่นอน